อย่าเห็นต้นใจ
ก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้หนึ่งมันมันไปนอนที่ศาลานี่หว่า
ดูดิมันเป็นยังไงอะไรยังไงแกก็เลยหันไปมองตรงสารา

พอเท่าแก่วิ่งมาจนถึงหน้าแกปุ๊บชาวบ้านตามมาพี่แจ็คเชื่อไหมว่าปรากฏว่าชาวบ้านที่ตามมา บางคนเนี่ยหน้าหายไปครึ่ง อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับว่าเรามีนัดกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
และสำหรับในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของผมที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการไปลองของลองดีเป็นคุณหนึ่งครับ
และก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในต่อไปนี้คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ล้อมวงมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และแขกรับเชิญของเราใน
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นที่เรียบร้อยครับต้อนรับคุณหนึ่งฮะ

แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนั้นจะได้ฟังในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไปว่าธีมในการพูดคุยของเราเป็นเรื่องของการ
ไปลองของลองดีเพราะฉะนั้นหนึ่ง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

แล้วพวกผีจะทำอะไรเขาได้อะไรประมาณนั้น
หมายถึงว่าแกเฉียดตายหมายถึงใกล้ตายหรือตายไปแล้ว

เฉียดตายแต่ไม่ตายไม่ไม่ตายสักรอบ

ด้วยอุบัติเหตุด้วยด้วยสัตว์ทำร้ายด้วย
ด้วยแบบจมน้ำด้วยอะไรประมาณนั้นครับผม

คือตอนที่แกจมน้ำครับผม

ก็เลยคิดว่าเฮ้ยชีวิตนี้ไม่มีอะไรทำอะไรก็ได้แล้ว

คือต้องย้อนกลับไปประมาณปีห้าสามนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมได้ปลดประจำการทหารมา
แล้วผมก็ไม่มีงานทำผมก็เลยโทรหานายผม
บอกนายขออนุญาตมีงานให้ผมทำไหม
ทีนี้นายก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวเองไปอยู่กับไอ้จ๋าแล้วกันนะครับ

จ๋าคนนี้ก็คือลูกของสายข่าวคนนั้นนะครับผม
พี่จ่าเนี่ยเป็นอดีตทหารนอกราชการนะครับ

ผมก็ได้มาอยู่กับแกที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคกลาง
ผมก็ได้อยู่กับแกแกก็ไม่เคยให้ผมไปออกไปทำก่อทรงก่อสร้างอะไรนะ
แกก็ให้ผมอยู่บ้านแบบดูแลบ้านรถน้ำต้นไม้อะไรประมาณนั้น

จ๋าเรียกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งเองไปอยู่ร้านเพื่อนแกได้ไหม
ซึ่งเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างซึ่งเป็นคู่สัญญากัน
ก็คือว่าคนเขาออกไปคนนึงตอนนี้มันมีอยู่ปกติจะมีอยู่ห้าตอนนี้เหลืออยู่สี่คน
ก็เดี๋ยวเองไปอยู่ช่วยเขาก่อนจนเขาหาคนใหม่ได้แล้วเองค่อยกลับมาอยู่กับพี่เหมือนเดิม
ครับอ่าก็โอเคก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไปก็ไป
ผมก็ได้ไปอยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างร้านนี้นะครับผม
ซึ่งเขาให้ผมพักอยู่ที่หลังร้านรวมกับคนงานทั้งสี่คนของเขานะครับผม
ซึ่งลักษณะบ้านพักก็จะเป็นบ้านพักอยู่หลังร้านนะครับอยู่ติดบ่อน้ำนะครับ
บนบ่อน้ำก็จะมี สาราสาราท่าน้ำถัดจาก ถัดจากหลังร้านไปก็จะเป็นทุ่งนาชาวบ้าน
จากทุ่งนาไปก็จะเป็นทางรถไฟ ทีนี้ผมก็ได้มาอยู่กับพี่พี่ทั้งสี่คนนะครับ
จะมีลุงยอดนะครับมีพี่หนุ่มมีพี่ออสนะครับแล้วก็มีลุงกาดนะครับผมก็ได้อยู่กับเขาเนี่ย
ลักษณะของพวกเขาก็คือเวลาเลิกงานก็จะออกไปสังสรรค์ดื่มกันโก๊งกันที่ร้านค้า
แล้วก็จะออกแนวแบบพูดมากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สามคนนะครับผมจะไม่ขอพูดถึง
ผมจะขอพูดถึงคนเดียวคือลุงยอดนะครับผมลุงยอดเนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ยตัวแกเป็นคนจังหวัดทางภาคอีสาน
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกดนะครับเป็นคนสวยลักษณะก็คือสักลายสักลายอัคระเต็มตัวเลยและตัวแกดำ
ลักษณะนิสัยของลุงยอดเลยเนี่ยแกจะเป็นคนที่เวลาทำงานนะครับแกจะเป็นคนเงียบขรึม จะเป็นคนพูดน้อยจะเป็นคนจริงจังแล้วก็อยู่ร้านนี้มาไม่ต่ำกว่าสิบปีอยู่มานานแล้วนะครับอืม ครับ
แต่พอเวลาเลิกงานปุ๊บแล้วได้ไปสังสรรค์ที่ร้านได้ไปดื่มไปโก้งที่ร้านปุ๊บ นิสัยแกจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยแล้วไม้เบื่อไม้เมาของแกคือศาลพระภูมิหน้าร้าน อืมเปลี่ยนเลย เออ
นั่นคือไม้เบื่อไม้เมาของแก ก็คือทุกวันจันทร์เนี่ยพี่แจ๊คเถ้าแก่เนี่ยเขาจะเอาพวกสุราเอาพวกไก่ไปไหว้เพื่อที่จะ ขอพรเจ้าที่ว่าเอ้ยขอให้ร้านขายดีนะ อะไรประมาณนั้นทำไมอะ เออครับ

แกก็จะยืนแบบชี้หน้าชี้หน้าด่าสาร

ซึ่งคำพูดผมไม่รู้เพราะผมเห็นไกลไง
แกก็จะชี้หน้าด่าสารอะไรประมาณนั้น
บางทีก็จะยืนคุยกันเหมือนเพื่อนกัน

แม่บ้านเขาจะเอาของมาไหว้อะ
ตอนเช้าไอ้ยอดมึงนี่เมาเป็นหมาเลย เวลากินมาแล้วก็มาอะไรก็ไม่รู้ บาง
ครั้งนะพี่แจ๊คหนักหนาสาหัสจนถึงขั้น ฉี่ใส่ศาลพระภูมิ โอ้นี่หนักไป

ทำไมตัวแกถึงไม่ได้รับผลกระทบ

แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลย

หน้าร้านจะอยู่ตรงนี้เนอะและร้านค้าก็จะอยู่ถัดไป

ก่อนจะถึงร้านค้ามันจะมีทางสามแพร่งอืมมันจะมีทางสามแพร่ง

ตามตายอดไปนั่งแบบนั่งแบบร่วมวงกับเขา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแกกลับมา

ทางสามแพ่งนั้นบางทีก็จะไปฉี่รถตรงนั้นน่ะ

บางทีก็ขากถุยอะไรประมาณนี้
จะเป็นกิจวัตรจะเป็นแบบนี้เลย

บางครั้งผมไม่ได้ไปนั่งร่วมวงกับแก
ผมก็จะอยู่ที่บ้านพักใช่ไหม

พวกผลไม้ติดไม้ติดมือมา
ตอนแรกเข้าใจว่าแกไปหยิบมาจากสรรเจ้า
แต่เท่าแก่เขาก็ไหว้ทุกวันจันทร์นะพี่แจ๊ค
ว่าไม่ได้ไปตลาดแล้วซื้อมาแน่
แล้วผมก็แบบเฮ้ยลาบปากเว้ย

ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะลุงยอดแกใครมันใจดีซื้อไก่ต้มซื้อพวกผลไม้ให้อะ
ก็ประมาณนั้นผมก็ไม่ได้สงสัยอะไร
อยู่มาได้สักระยะหนึ่งระยะใหญ่เลย
วันนั้นก็แกถือไก่ต้มมาตัวหนึ่งแกก็เมามาแล้วล่ะเดินเซมาเลย
แล้วก็ถือไก่ต้มมาแบบใส่ถาดมาเลยถาดถาดไอ้ที่เป็นโฟมใหญ่อะ
ถือมาบอกแล้วก็ทำให้บอกไอ้หนึ่งเอาไปสับดิทำน้ำจิ้มแซ่บนะเว้ย
ผมก็สับแล้วก็กำลังกินกินอยู่
ด้วยความที่ว่าผมก็สงสัยไงเพราะมันหลายครั้งแล้วพี่แจ๊ค
ใครมันใจดีซื้อไก่ให้ลุงซื้อผลไม้ให้ลุงวะ
ผมเจอหน้าผมจะได้ยกมือไหว้ขอบคุณเขาสักหน่อย

ถ้ากูถ้ากูถ้ากูบอกมึงให้มึงฟังเนี่ยมึงมึงจะเชื่อกูไหม
ไก่พวกนี้ของพวกนี้กูหยิบมาจากทางสามแพร่งตรงนั้นน่ะ
ตรงที่เขาเอามาไหว้ไหว้คนตายอะ
ผมนะกำลังเคี้ยวไก่อยู่พี่แจ๊คหล่นน้ำเป๊ะเลย
ครับ เลยบอกเฮ้ยลุงยอดพูดเป็นเล่นไหมนะบอก
ลุงไปทำแบบนี้ลุงไปแบบนี้ลุงไม่คิดว่าลุงไปลบหลู่เขาเหรอ
ข้าไม่เคยกลัวไอ้ผีพวกนั้นหรอก
มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ใช่ ทะนงตัวไปหน่อย ประมาทไปหน่อย
แกก็เลยเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่เฉียดตายครั้งแรกของลุงยอดนะครับ
อายุสิบแปดปีตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษยังไม่ได้มาทำงานที่ร้านนี้ อืม
ไปเลี้ยงควายนะครับแล้วควายไม่รู้มันตื่นอะไรมันวิ่งมาควิดแก อืม
วิ่งมาควิดปุ๊บแกบอกว่าเขาเนี่ยทะลุแทงเข้าไปแล้วก็ทะลุไปที่ด้านหลังเลย ครับ
แล้วก็ทีนี้เพื่อนเพื่อนข้างนาเขาก็ช่วยกันแกเอาแกไปส่งโรงพยาบาล
จนแบบหมอให้นอนโรงพยาบาลแค่สามวันแล้วก็ออกมาปรากฏว่าไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย
เพราะว่าไม่โดนอวัยวะสำคัญ ผมมันแค่ทิ่มทะลุไปเฉยๆไง โอ้โห ครับ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยโม้เปล่าลุงแกเลิกเสื้อขึ้นให้ดูเลยมึงดูนี่
ปรากฏว่าแผลเป็นอะพี่แจ๊คที่เหมือนมีรอยอะไรแทมทิ้มเข้าไปอะ
ตั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง มีรอยทะลุจริง คือมีรอยทะลุจริงๆ
คือเห็นแผลเป็น ของ คุณลุงคือเข้านี่ ออกนี่ เห็น แผลเป็น ใช่ ใช่
มีหลักฐานจริงจริง โอ้โหครั้งที่สอง มีหลักฐาน และครั้งที่สองนะครับ
อยู่ที่ร้าน คือตอนนั้นแกมาทำงานได้ประมาณสักสองสองสามปีแล้ว
และทีนี้เท่าแก่เขาเปลี่ยนโกดังใหม่ไงเพราะว่าร้านเขากิจการดีขึ้น
เขาต้องทำโกดังใหญ่ใหญ่อะพี่แจ๊คแล้วก็เก็บปูนเก็บอะไรอย่างเงี้ย
และแกก็ได้ขึ้นไปเชื่อมเหล็ก พอขึ้นไปเชื่อมเหล็กปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าแกหน้ามืดและแกหงายหลังตก นั่งร้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่เป็นหลังคาเลยแล้วก็ตกลงมาปุ๊บแล้วแกก็บอกแกสลบไปเลย
ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลหมอให้นอนโรงพยาบาลสามวัน
ปรากฏว่าไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยแค่ พกช้ำดำเขียวถลอกปกเปิกนิดหน่อย
ไม่หัก หัวไม่กระแทกเฮ้ย ไม่หักไม่เป็นไรเลยหลังลงด้วย
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหหรือจะจริงวะเนี่ยหรือมันพวกผีจะไม่มีจริง
ผมก็ความคิดก็ตีกันแล้วอะ เพราะว่าถ้ามีจริงเนี่ย เออ
สงสัยตายอดคงจะโดนเล่นไปเละเทะแล้วเพราะว่าแกไปทำแผลงๆเยอะ อืม
หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไป ผ่านไปสักระยะหนึ่ง
วันนั้นเป็นวันเสาร์พี่แจ๊คเย็นวันเสาร์
พวกผมก็ได้มานั่งแบบนั่งสังสรรค์กันที่หลังร้านนะครับ
ข้างบ่อปลาเพราะว่าตายอดเขาเอาเอาตะข่ายไปลง

พอมานั่งดื่มทีนี้สักพักหนึ่งแกบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว

ปรากฏว่า หายแล้วหายเลยโดดลงไปแล้วหายเลยอะ มันบอก อ่า
ผมก็เห็นมันนานผิดปกติไงสักสองสามนาทีแล้วอะ
บอกเฮ้ยพี่พี่หนุ่มทำไมตายอดแกไม่โผล่ขึ้นมา
ทีนี้ตะหนุ่มบอกเฮ้ย ไปโดดลงไปดูแกเลย
เขาก็โดดน้ำผมพี่ออสแล้วก็พี่หนุ่มก็โดดน้ำลงไปดู

ก็ควานหากันพักนึงอะ
ก็คือแกยังไม่โผล่นะพี่แจ๊คคณีน่าจะเกินห้านาที
คาเนได้เลยว่าน่าจะเกินห้านาทีจนรถเท่าแก่วิ่งมาจอด
จอดรถกระบะเท่าแก่วิ่งมาจอดที่ข้างสระพี่หนุ่มถึงไปคว้า
เอาตายอดขึ้นมาได้ อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ
ก็คือคาเนว่าเกินห้านาทีแน่นอนก็ลากขึ้นมาพอลากแกขึ้นมาปุ๊บก็มาแบบเป่า
ผายลมปั๊มหน้าอกเท่าแกบอกเอ้ยเอามันขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลเลย
ก็เลยเอาแกไปส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด หมอคุณหมอก็เรียกเถ้าแก่เข้าไปพบ
แล้วก็บอกว่า ญาติคนไข้ต้องทำใจนะเพราะว่า
ตัวของคนไข้เนี่ยเหมือนกับขาดอากาศนานแล้วน้ำท่วมด้วยอะไร
น้ำมันต้องเข้าปอดแน่แน่ ใช่แล้วก็ยกตัวอย่างดาราท่านหนึ่งที่เคยขับรถตกน้ำ
ให้ฟังว่าคือเคสเดียวกัน คือเคสเดียวกัน เท่าแก่ก็ไม่พูดอะไรเดินกลับร้าน
เช้าวันอาทิตย์โรงพยาบาลโทรมา กิ้งฮัลโหลญาติของคนไข้หรือเปล่าคะ อืม
คนไข้ฟื้นแล้วค่ะ เท่าแก่บอกว่านี่แหละไอ้ยอด
เขาบอกนี่แหละไอ้ยอดแล้วก็เฮลาโลกันไปที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าไปถึงเตียงคนไข้แกก็นั่งกินข้าวถาด
ข้าวต้มอะก็นั่งนั่งกินแบบไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย เฮ้ย
ผมก็งงอะมันเป็นไปได้ยังไงอะแล้วทีนี้ก็หมอก็ให้อยู่โรงพยาบาลสัก
สามสี่วันพี่แจ๊คแล้วก็ให้กลับมาอยู่ที่ร้าน อ่า
กลับมาอยู่ที่ร้านปุ๊บพักผ่อนพักฟื้นได้สามสี่วันเหมือนเดิม
แล้วแกก็กลับมาทำงานได้ปกติพอแกกลับมาทำงานได้ปกติปุ๊บเย็น
ก็ไปนั่งโก๊งเหมือนเดิมทีนี้ผมไม่ไหวแล้วผมไม่เอาแล้ว ครับ
ผมโทรหาพี่จ่าเลยบอกพี่จ่าครับผมไม่ไหวแล้วครับ
ผมอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วถ้าอยากให้ผมอยู่หลังนี้ต่อเนี่ย

เพราะว่าเมามาทีไรก็พูดมากนู่นนี่นั่นทำอะไรแผลงๆผมกลัวผมผมไม่ได้พูดแบบนี้
จ๋าเลยบอกเดี๋ยวโทรหาหาเจ้าของร้านดีกว่า
แกก็เลยโทรหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็มาหาผม
มาคุยมีหนุ่มมีออสมาคุยกันบอกเฮ้ยหนึ่งคืนนี้เองทนนอนที่นี่คืนนึงนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะหาที่อยู่ใหม่ให้ประมาณนั้น
แล้วพออีกวันหนึ่งผมก็ทนนอนอีกวันหนึ่งปุ๊บ
แก่ก็เลยเรียกผมเรียกหนุ่มมาแล้วบอกว่าหนึ่ง
ข้าเนี่ยกูเนี่ยยกศาลาท่าน้ำให้เองเป็นบ้านเองไปเลย อ่า
พอพูดคำว่าสาราท่าน้ำแค่นั้นแหละหนุ่มหันมองหน้าเถ้าแก่ควับเลย
เฮ้ยอ่า เท่าแก่เขาแค่นั้น ผมไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้น
ดีใจคือเราไม่ได้นอนบ้านหลังนั้นแล้วไม่ได้นอนร่วมกับคนเมาแล้ว
เราแบบสบายใจแล้วตอนนั้นผมก็เลยหอบเสือหอบหมอนไปนอนสาราเลย
กางมุ้งกางอะไรนอนอย่างดีหลับอุ้ยสองทุ่มหลับสบาย
สมัยนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอะไรอยู่แล้วเปิดวิทยุฟังนอน
สองทุ่มหลับตื่นตีห้าหกโมงหลับแบบคือเราสบายตัวแล้วตอนนั้นอะ
แต่สิ่งที่มันแปลกคือตายอดเนี่ย ลักษณะแกเปลี่ยนไป
ลักษณะของตายอดเปลี่ยนไปยังไงก็คือแบบแกแบบ
แล้วก็หันมองผมแล้วก็มองสารา แล้วก็ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
เรานอนหลับเต็มอิ่มเราแล้วนี่ ก็คืนวันแรกผ่านไปก็คืนที่สอง
คืนที่สองเช้ามาทำงานก็ตายอดก็ แรกหนักกว่าเดิมอีก อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจเว้ยเราไม่ได้นอนห้องเดียวกับเขาแล้วนี่
อะไรประมาณนั้นพอคืนที่สามพี่แจ๊คผมนอนอยู่คืนที่สาม
ห่วงเวลาประมาณผมจำไม่ได้ว่าเป็นช่วงตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ย
ระหว่างที่ผมกำลังหลับอยู่เนี่ย ผมได้ยินเสียงตะยอดร้อง อ่า
บอกเอ้ยช่วยด้วยผีหลอกแล้วแกก็ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ปรากฏว่าผมเห็นแกวิ่งวิ่งไปทางหลังร้านตรงทุ่งนาที่จะไปทางรถไฟ
อ่าแล้วมีพี่หนุ่มกับพี่ออสนะครับวิ่งตามแล้วลุงกาดก็วิ่งไปบ้านเท่าแก่
เพื่อที่จะไปตามเท่าแก่แล้วลุงการก็ร้องบอกผมว่าไอ้นึง
ไปตามจับไอ้ยอดเร็ว ผมก็เลยเลิกมุ้งขึ้นแล้วก็วิ่งตามตายอดนะครับ
วิ่งตามตายอดแบบแกก็วิ่งนำหน้าไปนะครับหนุ่มก็วิ่งตามออสก็วิ่งไล่มา
แล้วผมก็วิ่งตามมาติดติดแล้วแกก็จะตะโกนบอกว่าช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
ไม่หรอกอะไรประมาณนั้นและคือแกทุกครั้งที่แกหันหน้ามาอย่างเงี้ย
แกก็จะร้องตลอดว่าผีหลอกผีหลอกอะไรประมาณนั้นจนผ่านทุ่งนาไปจะถึงทางรถไฟพี่แจ๊ค
ทางรถไฟสายเหนือ คือทางรถไฟมันจะเป็นดินเนินขึ้นใช่ไหม ครับ
มันจะมีหินคุกอยู่แล้วแกวิ่งไปเหมือนกับสะดุดหินล้ม
แล้วตัวแกก็ล้มหน้าขม่ำลงหนุ่มก็เลยกระโดดเข้าบล็อกเลย
แป๊บเดียวพี่แจ๊ครถไฟขบวนน้ำมันน่ะรถขบวนสินค้าน้ำมันน่ะกำลัง ขึ้นเหนือวิ่งปูนขึ้นไป อา
ผมบอกได้เลยว่าถ้าแกไม่สะดุดล้มเนี่ยตายไปแล้ว อ่า
ผมก็วิ่งเข้ามาสมทบพี่ออสก็วิ่งเข้ามาสมทบจับแกไว้ปุ๊บหนุ่มก็ล็อกคอหันหน้าแกขึ้นมา
พอแกหันหน้าขึ้นมาปุ๊บแกหน้าแกก็อ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

อาการแกค่อยดีขึ้น ค่อยดีขึ้นแต่ยังพูดไม่รู้เรื่อง
โทรไปบอกเท่าแก่บอกเฮีย ลุงยอดพูดรู้เรื่องแล้วนะ

แกก็หันซ้ายหันขวา

อะไรเถ้าแก่ฟังเถ้าแก่จะหาว่าผมบ้าไหม เถ้าแก่ อืม
จะหาว่าผมเพี้ยนไหม เออมึง อืม

แต่ทีนี้นะครับจะเป็นคำพูดของลุงยอดในสามคืนแรกนะครับผม
ลุงยอดเล่าให้ฟังว่า คืนแรกนะครับที่ผมไปนอนตรงสารา
แกก็ดื่มเหล้าปกตินะครับแต่กิจวัตรประจำวันหลังจากที่แกดื่มเหล้าแล้ว
เวลาที่แกนอนแกจะตื่นมาช่วงเวลาตีสองถึงเที่ยงคืนถึงตีสอง
เพื่อที่จะมาลุกมาปัสสาวะตรงหลังบ้านนะครับ
จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่แกดื่มสุรานะครับผม
วันนั้นก็เหมือนกันคืนแรกคืนแรกที่ผมที่ผมไปนอนที่สาราเนี่ย
ก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะตามปกตินะครับระหว่างที่แกยืนทำธุระอยู่นั้นน่ะ แก
แกก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้หนึ่งมันมันไปนอนที่สารานี่หว่า
ดิมันเป็นยังไงอะไรยังไงแกก็เลยหันไปมองตรงสารา
พอแกหันไปมองตรงสาราพี่แจ๊คแกสตันเลยอะอึกเลยอะ

คือก่อนก่อนนั้นแกเห็นมุ้งผมกางอยู่ใช่ไหม
ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผูกคอตายอยู่บนขื่อสารานะครับ

ที่ผมนอนอะลักษณะคือตาถลนและลิ้นจุกปาก
แกเห็นแค่นั้นแหละแกก็วืบเข้าไปห้องเลย ครับ
นั่นคืออาการแปลกในคืนแรกนะครับ

ก็เหมือนเดิมหลับนอนเสร็จตื่นขึ้นมาปัสสาวะเหมือนเดิม
พอแกลุกขึ้นมาปัสสาวะปุ๊บแกก็เฮ้ยสงสัยว่ะ
แกก็เลยหันแบบหนึ่งสองสามหันฟับไป
ปรากฏว่าพบผู้หญิงคนเดิมผูกคอตายตาถลนลิ้นจุกปาก
คราวนี้ชี้มือมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ชี้มือมาหาตายอดอย่างนี้เลยเนี่ยตายอดแค่นั้นแหละ
แกก็ฟื๊บเข้าเลยเข้าห้องเลยคุมโปง หลับ
พยายามให้หลับอะ จนพอมาคืนที่สามทีเนี้ย

แกก็ดื่มมา สามสี่ทุ่มแกก็กลับมานอนเวลาเดิมเลย
เวลาเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยแกจะลุกขึ้นมาปัสสาวะเหมือนเดิม
แกก็ลุกขึ้นมาปุ๊บทีนี้แกก็แบบเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว

แกก็เลยแบบอะในระหว่างที่กำลังยืนทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น
แกก็เอาลองดูเว้ยหนึ่งสองสามหันฟับกลับไป
แกบอกว่าโอ้โหส่างเมาเลยเย็นหลังวาบเลยอะ
อ่าเพราะว่าแกเห็นผู้หญิงคนเดิมพี่แจ๊ค ผูกคอห้อยตรงเตง

แล้วคราวนี้มามาแบบนั่นเลยเชือกหลุดแล้วก็กระโดดมาหาแก เออ

พอกระโดดมาหาแกปุ๊บแกก็แหกปากเลยช่วยด้วยผีหลอก

ใช่วิ่งผ่านทุ่งนาชาวบ้านไปที่ทางรถไฟ
แล้วหนุ่มกับออสกับลุงกาดแกก็ตื่นมา
พอเขาเห็นปุ๊บเขาเห็นลุงยอดวิ่งไปทางด้านหลัง

แล้วก็ให้ลุงกาดวิ่งไปตามเท่าแก่นะครับผม

ทีนี้แกก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแกเล่าให้ฟังว่า

แกจะเห็นผู้หญิงคนนั้นวิ่งตามแกมาติดๆเลย
แล้วก็ชี้มืออย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างเงี้ย
แกวิ่งไปถึงทางรถไฟพี่แจ๊ค

หน้าขมัมปุ๊บหนุ่มก็กระโดดบล็อก
พอหนุ่มกระโดดบล็อกแกแกก็ล็อกคอหันตายอดขึ้นมา

แล้วก็ชี้หน้าอย่างนี้แต่ไม่พูดอะไร

จนลุงกาดเท่าแก่และเมียเท่าแก่มาสมทบ

ชาวบ้านแห่มาดูอะไรกันเต็มเลย
มีคนวิ่งตามเท่าแก่มาไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบคน

ก็แบบ หนุ่มก็ล็อกคอแกอยู่
พอเท่าแก่วิ่งมาจนถึงหน้าแกปุ

บางคนเนี่ยหน้าหายไปครึ่งนึง โอ้ยมีหน้า

เขาเห็นเขาถึงกลัวแล้วเอ๊ะ ทำไมเท่าแก่มายืนอยู่ตรงนั้นทำไมเขาถึงกลัว ใช่

แล้วเยอะมากเลย สามสิบถึงสี่สิบ คน
แล้วชาวบ้านที่มาน่ะคืออาฆาตยอดทั้งนั้นเลย
อาฆาตยอดเหมือนจะเข้ามาทำร้ายแต่เข้ามาทำร้ายไม่ได้ อืม
จนแบบเท่าแก่สั่งให้สั่งให้หามหามตัวแกเนี่ยหามตัวตายอดไปมัดไว้ที่บ้านนะครับ
แล้วชาวบ้านพวกนั้นก็ตามไปล้อมบ้านไว้พี่แจ๊ค
ล้อมบ้านไว้แล้วพยายามจะเข้ามาทำร้ายลุงยอดแต่เข้ามาไม่ได้
บางคนก็บอกว่าไอ้นี่เหรอที่มันฉี่รถหัวกู
ไอ้นี่เหลือที่มันเอาไก่กูไปกินไอ้นี่เหลือที่มันเอาผลไม้กูไปกิน นั่นไง
แล้วพยายามจะเข้ามาทำร้ายแต่เข้ามาทำร้ายไม่ได้
เพราะมีคุณตาคนหนึ่งนะครับใส่ชุดขาวยืนถือไม้เรียว
ถ้าตัวไหนจะเข้ามาทำร้ายลุงยอดคุณตาคนนั้นจะเอาไม้ฟาด เออ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้จนเช้าพี่แจ๊ค ครับ พวกนั้นถึงได้หายไปหมดเลย
แล้วตายอดเขามีอาการดีขึ้น
ทีนี้หนุ่มพอฟังจบปุ๊บหนุ่มกับเท่าแก่มองหน้ากัน อ่า
บอกเท่าแก่ผมไม่คิดว่ามันจะไม่ให้ใครเจอนะ
นั่นไง แสดงอาการก่อนคนแรกไงที่เขา
เท่าแก่บอกว่าให้คุณหนึ่งไปนอนที่สารา
แล้วคุณหนุ่มเนี่ยเขามองหันมาควับเลยอะเขาแสดงอาการก่อนนะ
ผมก็เลยถามบอกเฮ้ยพี่มันเป็นเรื่องเป็นอะไรยังไงกันเหรอพี่
หนุ่มก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกดั้งเดิมเลยที่ร้านเขามาตั้งใหม่ๆเลยเนี่ย
หนุ่มนะครับแล้วก็นายน้องชายหนุ่มแล้วก็น้องสะพ้าย
คือคนงานยุคบุกเบิกของร้านนี้เลย

แต่ลักษณะนิสัยของหนุ่มกับนายเนี่ยจะเป็นคนชอบดื่มสุรา
ไม่ค่อยใส่ใจอะไรแล้วก็นายเนี่ยก็จะทะเลาะกับแฟนเขาอยู่บ่อยนะครับผม
จนวันหนึ่งเนี่ยแบบดื่มกันหนักมากเลยอะแล้วก็
ผู้หญิงก็น้อยใจหนีออกจากบ้านไปหนีออกจากห้องพักไปห้องนั้นแหละ
นายก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ดื่มจนหลับไป

คืนแรกที่ผมไปนอนที่ศาลาใช่ไหมสามสี่
กุมารเนี่ยเขาไปกินดื่มสังสรรค์กันที่ ร้านร้านเหล้า
และหนุ่มก็เลยเปิดประเด็นขึ้นมาว่าคิดว่าไอ้หนึ่งจะเจอไหม
คือทั้งสี่คนเขารู้อยู่แล้วว่ามีคนผูกคอตายอยู่ตรงอยู่ตรงสารา
หนุ่มก็เลยเปิดประเด็นว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งมันจะเจอไหม
ตายอดก็เลยโพร่งขึ้นมาเลยบอกโอ้ยมึงอย่าไปเชื่อผีเผลอ
มีให้มันมาหากูนี่ มีให้มันมาหากูนี่ นั่นไง อืม
มาดิแน่จริงมาดิ คืนแรกเลยเจอเลย นะครับผม ไปท้าเขา เออ
แล้วแล้วทีนี้เนี่ยแกก็เลยถามว่า แล้วคนแก่ลุง คือใคร
อ่าทีนี้เท่าแก่ก็เลยบอกว่าไอ้ยอดนิสัยมันแผลง
แต่กูชอบมันเรื่องการทำงานมันดี แล้วมันชอบไปหยิบเอาเหล้า
เอาของอะไรที่ศาลมากิน กูก็รู้กูเห็นทุกอย่าง
แต่กูไม่อยากจะพูด กูเห็นว่าเออมันทำงานดี
สารพระภูมิของกูน่ะกูจะไปจุดธูปไหว้เจ้าที่ขอขมาแทนมันทุกครั้ง
ไม่ว่ามึงจะไปอ้วกใส่กูดูจากกล้องวงจรปิดกูกูก็เห็นแล้ว

คนนี้ทำงานดีถ้าเขาเมาเขาอะไรไปเนี่ยก็ขอให้ให้อภัย

จนทีนี้เนี่ยพี่แจ๊คตายอดแกก็แบบ

แกก็เลยเดินไปเปิดที่ตู้ตู้เสื้อผ้าของแกเนี่ย

ในนั้นมีเงินอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท

ก็ยื่นสมุดบัญชีให้เดี๋ยวผมไปเบิกเงินให้
วันนั้นเท่าแก่ก็ได้จัดงานบวชให้ตายอดนะครับ
จากวันนั้นนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ
จนปัจจุบัน สองห้าหกสาม วันที่เราคุยกันนี้
หลวงพ่อยอดท่านก็ยัง ขนลุกว่ะ

แล้วครั้งล่าสุดที่ผมเจอท่านเนี่ยตอนที่ผมย้ายไปอยู่เหนือนะครับ
ผมเข้าไปกราบท่านแล้วผมบอกว่า
หลวงพ่อถ้าผมมีโอกาสได้ไปเล่าเรื่องผีในรายการที่ผมฟังเนี่ย

เป็นวิทยาธานให้คนเนี่ยท่านจะอนุญาตไหม
หลวงพ่อบอกว่าอนุญาตแล้วแต่โยมเลย
อะไรที่มันเป็นวิทยาธารให้คน

โยมเอาไปเล่าเถอะอาตมาอนุญาตนะครับผม
ทุกวันนี้หมายถึงว่าหลวงพ่อยังคลองพระเหลืองอยู่

นะครับท่านจะเป็นพระที่สุขุมเป็นพระที่แบบ
ไม่รับเงินรับทองนะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่แกเคยไปลบหลู่เขา

ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณทางสามแพร่งไม่ว่าจะเป็นวิญญาณผูกคอตายหรือไม่แต่
หรือแม้กระทั่งเจ้าที่ที่ที่ที่โรงงานเขาเอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันก็ต้องมีบทเรียนก่อน

คนเราอาจจะไม่เชื่อหรือว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยนิสัยส่วนตัวก็แล้วแต่

จะทำอะไรโดยที่เป็นความแค่เป็นความรู้สึกส่วนตัว

แต่ไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งถ้าผลเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับมาหาตัวเขาเอง

มันจะหนักขนาดไหนหลวงพ่อยอดยังถือว่าโชคดีนะ

ที่ยังไม่เป็นอะไรไปมาก

คือของเส้นไหว้ของกินทุกครั้งที่แกหยิบมาให้กินอีกด้วยความที่เราไม่รู้
เราก็เอ้ยประหยัดเงินประหยัดได้ก็ประหยัดก็กินก็กินไป แกไป อืม

เหลือกิน อืม

ไม่ได้ลาไม่ได้อะไรเลยอืมคือคนเราอะ
ความเชื่อเป็นของตัวเองได้แต่ที่สำคัญเลยนะครับ
เราต้องไม่ไป ลบหลู่ความเชื่อใคร สิ่งของของคนที่เขามีความศรัทธา ใช่ครับ
ความเชื่อเข้าไปไหว้ตรงนั้นเนี่ยใช่ครับเขาก็เอาไปทำด้วยด้วยความเชื่อของเขา
แต่ถ้าคนไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่แล้วไปทำลายความเชื่อเขาโดยแบบ
ไปว่าเขาโอ๊ยเนี่ยไปไร้สาระเอาไปไหว้ตรงนั้นทำไมเอามากินนี่เองเนี่ยใช่
อันนี้ไม่ถูกแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้ ไม่ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะอย่าได้เอาไปทำเรียนแบบ
ควรอยู่ในดุลยพินิษฐ์และวิจารณญาณจริงๆนะฮะ ใช่ครับ
และอยากจะบอกว่าเรื่องนี้โคตรสนุกเลย เอ ครับผม
ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้เป็นเรื่องเล่ากันแล้วกัน
แล้วก็อย่าหาทำ อย่าหาทำอย่าหาทำเออเอาละครับ
วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับกับเรื่องราวของคุณหนึ่งฮะ
แล้วก็ครั้งหน้านะครับแขกรับเชิญของเราที่จะมาพูดคุยกัน
ในทีมของการลองของลองดีจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องบอกคุณผู้ชมว่าเข้มข้น
ไม่แพ้กันอย่างแน่นอนฮะวันนี้ขอบพระคุณคุณหนึ่งฮะ ขอบพระคุณ ครับ ครับขอบคุณครับพี่ เป๊กขอบคุณครับ
และกลับมาพบกับสถานีผีดุของเรานะครับทุกค่ำคืนวันศุกร์
เรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ทาง Channel YouTube ของไทยรัฐของเราเท่านั้นนะครับที่อื่นของปลอม อ่า
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกัน
เจอกันศุกร์หน้าวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ